ช่วงนี้โควิดระบาดใครคิดจะทำอะไร
อย่าคิดสั้นนะคิดยาวหน่อย
ใช้เวลาคิดสักนิดนึงแม้ว่าจะเป็นห้าวินาที
มันก็นานนะห้าวิธีเนี่ยห้าวินาทีนับในใจเนี่ยนะคะ
พูดแบบนี้เพราะว่าผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
เขาจะไปเข้าร้านสะดวกซื้อแต่เขาไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยมา

ถ้าไม่ใส่หน้ากากอนามัยเขาไม่ให้เข้าไปเนี่ยนะคะ
พนักงานเขาก็ยืนอยู่ด้านหน้ายืนอยู่แบบนี้
แล้วเดี๋ยวจะเห็นผู้ชายคนนึงนะเดินเข้ามานะคะ
เขาไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะพนักงานเขาก็เป็นหน้าที่ของเขาเนอะ
เขาก็ต้องเตือนนะคะ เตือนแล้วโดนอะไรล่ะ
เดินเข้ามาแล้วพี่ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย
ผู้ชายคนนี้เน่ทุยโดนไปหนึ่งค่ะ
ถุยน้ำลาย ใส่พนักงานร้านสะดวกซื้อ
น้องคนที่เห็นเขานิ่งแต่เขาไปแจ้งความนะคะ
สรุปสุดท้ายเนี่ยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้น
ภาพกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ค่ะ
เมษายนตอนสองทุ่ม
หน้าร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันลำลูกกาคลองสี่ค่ะ
ภาพก็จะเห็นพนักงานเขาก็ยืนปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ยนะคะ
ผู้ชายเสื้อเขียวเดินเข้ามาพนักงานเขาก็ต้องบอกแหละ
พี่ไม่ใส่หน้ากากอนามัยเข้าไม่ได้นะครับ
สักพักผู้ชายคนนี้ให้ดูอีกรอบก็ได้นะคะ
เขาเดินมาช่วงวินาทีคือเขาน่าจะคิดแบบแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะ

ถุยน้ำลายใส่พนักงานร้านสะดวกซื้อแบบนี้เลยนะคะ
น้องคนนี้ที่เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อไปแจ้งความ
เขาตัดสินใจไปแจ้งความ
และล่าสุดเมื่อวานนี้บ่ายสองค่ะ
สวมเสื้อสีเขียวซึ่งอยู่ในคลิป
เขาชื่อว่าในหนึ่งนะเป็นนามสมมุตินะ

ไปพบตำรวจสพคูคศถูกเปรียบเทียบปรับไป หนึ่งพัน บาท
ข้อหาคุณฟังข้อหานะคะกระทำให้ของโสโครกเปรอะเปื้อน
หรือน่าจะเปลือเปื้อนต่อตัวบุคคลหรือทรัพย์
ค่าปรับเสร็จเรียบร้อยคุยกับในหนึ่งหน่อยทีมข่าวของเรา
ในหนึ่งบอกว่าก็ทราบข่าวจากเพื่อนๆเห็นคลิปแล้วก็มาบอกตัวเอง
ตัวเองก็เอ้ามีข่าวแบบนี้ด้วยเหรอตกใจมากรีบมาเลย
รีบมารับทราบข้อกล่าวหาที่โรงพักค่ะแล้วก็บอกว่า
วันนั้นมันเป็นยังไงมายังไงแหละนักข่าวก็ถามก็บอกวันนั้นผมยอมรับ
ผมลืมใส่แมสออกจากบ้าน พนักงานเขาก็บอกว่า
พี่เข้าไม่ได้นะผมก็ไม่ได้เข้านี่และสิ่งที่ผมทำลงไปเนี่ย
ลักษณะถุยน้ำลายใส่เขายอกเขาบอกแบบนี้นะ
และจากนี้ไปจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องเพราะว่าเป็นเรื่องที่เยาว์แหย่ครับ
แล้วในภาพนี้เราได้มีการถ่มน้ำลายอะไรไหมครับ?
ไม่มีครับไม่มีกระทั่งแม้กระทั่งหาเรื่อง
แล้วแค่หยอกล้อกับน้องเขาเฉย
อกล้อกับน้องเขาประจำเซเว่นนี้ผมก็เข้าทุกวัน
ผมก็ขอโทษจากสังคมทุกสื่อนะครับว่า
เหตุการณ์อย่างอย่างผมนี่อย่าเป็นเยี่ยงอย่าง
แล้วก็ขอให้ผมเป็นคนสุดท้ายแล้วกันที่เป็นกรณีแบบนี้
แล้วก็ขอขอโทษน้องเขาด้วย น้องที่เซเว่นที่อยู่
กับผมตรงนั้นผมผมขอโทษด้วยละกัน
กระเซาเยาแหย่แต่แบบนี้มันทำไม่ได้นะ
ในช่วงที่มันเป็นเรื่องของคนเขาหลายคนเขากลัว
เกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ
ถึงบอกว่าให้คิดนานขึ้นอีกสักนิดหนึ่ง
อย่าทำนะคะผิดกฎหมายด้วยนะคะเห็นไหม
อยู่ดีก็โดนเสียค่าปรับ หนึ่งพัน บาท